โจรก็ขโมยรถขับหนีไปเลย
แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นสองสามีภรรยาที่เห็นเหตุการณ์
โจรกำลังขับรถคันที่ขโมยมาผ่านหน้าตาคุณไปปุ๊บ
คุณจะทำยังไงไปดูสองสามีภรรยาคู่นี้กันค่ะ

พี่เช็ดไม่เอา ไม่คุ้มกัน
มีลูก มันไปอีกแล้ว มันกลับมาแล้วพี่เชษ พี่มันมีพี่

มันมีมีดนะคะ ดิฉันจะ
ไม่ใช่ลงไม่เอาพี่ไม่มีปืนอะไรเลยพี่ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยมันจะขับรถชนตำรวจพี่เจน โอ๊ย โอ๊ยมันนี่
มันอย่างนี้เลยแล้ว

ทำได้ไง หัวใจจะวาย โอ้ย จริงๆค่ะ

เราอาจจะไม่เข้าใจเหตุการณ์เดี๋ยวจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า
เกิดอะไรขึ้นเป็นภาพคลิปเหตุการณ์วินาทีที่พลเมืองดีนะคะคนที่
ไลฟ์สดเหตุการณ์ที่มีคนร้ายขโมยรถเก๋งซึ่งรถเก๋งก็คือรถที่อยู่คันหน้าเขาเมื่อสักครู่นี้แหละ
โดนขโมยมาจากบริเวณตำบลพังตรุ

ขับหนีมาตามถนนสาย

พลเมืองดีคู่นี้เนี่ยเขาก็มีการบรรยายเหตุการณ์ไว้
พี่เชษโอ๊ยมันมีมีดด้วย

แต่ว่าคือเขาบรรยายไปด้วยความรู้สึกหวาดกลัว
เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงอะเนาะคนที่ถ่ายคลิป
เป็นผู้หญิงก็หวาดกลัวว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้

เขามาทำธุระอยู่ที่ตำบลพังตรุ
แล้วคืออยู่ดีชาวบ้านแถวนั้นอะ
ก็ตะโกนบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนขโมยรถ

ก็ขับรถคันที่ขโมยมา
ผ่านหน้าสองสามีภรรยาคู่นี้ฟรี

แล้วก็เลยตัดสินใจไลฟ์สดเหตุการณ์นี้ไปด้วย
ในโทรศัพท์มือถือในโซเชียลมีเดียเพื่อที่จะบอกให้คนที่ดูอยู่ช่วยกันหน่อยค่ะช่วยกันแชร์เหตุการณ์นี้ไปหน่อยซึ่งพฤติกรรมโจรเขาจะขับ
รถแบบวนไปวนมาคล้ายกับว่ารู้ว่ามีคนขับรถตาม
รู้ว่าสองสามีภรรยาเนี่ยกำลังขับรถตามมาอยู่
แล้วก็โชคดีมากนะที่สามีของคุณพี่เขาเนี่ย
มีสติมากโทรไปประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตลอดเวลา
เพื่อที่จะขอความช่วยเหลือคุณเห็นไหมในคลิปช่วงสุดท้าย
เขาบอกว่าตำรวจจะยิงไปที่ยางยางของรถเพื่อที่จะให้รถหยุด
เพื่อสกัดกั้นรถคันนี้ไว้
นาทีหลังจากที่ตำรวจได้รับแจ้งนะคะ
มาเลยค่ะเจ้าหน้าที่มาถึงเลยค่ะแล้วก็ทำการยิงยางรถเก๋ง
คันที่คนร้ายขโมยมาแบบนี้แล้วก็เข้าจับกลุ่มคนร้ายรายนี้เอาไว้ได้
เหตุการณ์นี้นะคะต้องบอกคุณผู้ชมว่า
เตือนภัยใครหลายคนให้ระมัดระวังเลย
เวลาที่คุณจอดรถ อย่าคิดว่าจอดแป๊บเดียวไม่ล็อกรถ
หรือว่าเสียบกุญแจรถคาไว้หรือแม้แต่มีเด็ก
หรือใครนั่งอยู่ในรถก็ไม่ควรทั้งนั้น
ควรจะตรวจสอบให้ดีว่าล็อกรถเรียบร้อยหรือยัง
อย่าเสียบกุญแจทิ้งไว้นะคะแล้วก็ต้องชื่นชมนะ
พี่พลเมืองดีทั้งสองคนที่เขาถ่ายคลิปไลฟ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ให้กับคนในโซเชียลได้ติดตามกัน
ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ติดตาม
แล้วก็สกัดจับคนร้ายเอาไว้ได้ในที่สุด

แต่ว่าที่เรามานำเสนอกันแบบนี้ก็เป็นเพราะว่า
ด้วยรัก และ ห่วงใย จากใจตลอดข่าว จ้า ด้วยรัก และห่วงใย จากใจจากใจตลอดข่าว นะจ๊